จะเป็นพิธีที่เขาสืบสานกันมาเหมือนกันแต่ว่าใครอยากจะไปเตรียมจอบเตรียมเสียมเอาไว้ให้ดีจะพาไปขุดขุดขุดไม่ได้ขุดหาสมบัติแต่ไปขุดหา ศพค่ะ เฮ้ย
มาขุดหาศพแบบนี้นี่คือพิธีล้างป่าช้านะคะ ใช่จริงๆการทำพิธีล้างป่าช้าเนี่ยเขามีความเชื่อนะ ว่าเป็นการทำบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากเหมือนเป็นการทำเพื่อส่งวิญญาณไปสู่สุคตินะคะผู้ร่วมพิธีเนี่ยคุณคุณชนะคุณร่วมไม่ได้นะ เพราะว่าคนที่ร่วมพิธีได้เนี่ยจะต้องเป็นคนมีจิตใจบริ ล้างป่าช้า อืม ทำไมอะ
ใครมีน้ำยาล้างจิตใจส่งมาให้ผมที

ทีนี้เขาบอกว่าคนที่ร่วมพิธีเนี่ยจะต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ
บางคนจะต้องถือศีลกินเจก่อนไง
สามวันเจ็ดวันแบบนี้เลยเพื่อเหมือนเป็นการชำระล้างร่างกายให้สะอาดและ
ป้องกันสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
ส่วนการทำพิธีเนี่ยเขาจะมีการเดินตามหาหลุมศพ
โดยที่เขาจะให้ไม้มีการอัญเชิญวิญญาณเป็นตัวแทน
เหมือนเป็นตัวนำทางเดินเอาไม้นำไปใช่ไหม
พอไม้ไปหยุดที่ไหนแสดงว่าจุดนั้นเนี่ยมีศพค่ะ
แล้วเขาก็จะปักทงแดงคุณเห็นไหมเขาจะทำการเอาทงแดงปักเอาไว้เป็นสัญลักษณ์
ถ้าเปรียบเทียบกับอุปกรณ์ในยุคสมัยใหม่เนี่ยไอ้ไม้เนี่ยก็คือเรด้า

จริง ถ้าเปรียบเทียบให้เหมือนกับพวกอุปกรณ์สมัยนี้นะ ติดติดติดอะ
เนี่ยไอ้ที่ทำทำอยู่เนี่ยที่บอกว่าเป็นเรื่องความเชื่อเนี่ยอารมณ์เหมือนเรด้าเลย
ไปไล่ดูไล่ดูตรงไหนเนี่ยมีศพอยู่บ้าง
คนที่ร่วมพิธีเขาก็จะเอาจอบเอาเสียมมาขุดใช่ไหม
ขุดไปเนี่ยไปพบกับผ้าขาวห่อศพ
และผู้ร่วมพิธีทุกคนจะต้องยกมือไหว้และขอขมาก่อนนะคะ
ต้องทำการขอขมาแล้วก็ช่วยกันอุ้มผ้าห่อศพขึ้นมาจากหลุม
และสำคัญนะห้ามไม่ให้ชิ้นส่วนอวัยวะใดหล่นออกจากผ้าห่อศพ
อันนี้เคยได้ยินเหมือนกันถ้าเอาไปต้องเอาไปให้ครบ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเกิดชาติหน้าไปอาจจะแขนขาดขา

ก็เป็นความเชื่อเขานะคะแต่ดูแล้วขนลุกเหมือนกันเนาะ
แล้วจากนั้นนะเขาจะนำชิ้นส่วนมาคัดแยกเศษดินออกนะคะ
แล้วก็จะต้องนำกระดูกมาวางเรียงตามรูปร่างเดิมค่ะ
แล้วนำชิ้นส่วนกระดูกมาชำระล้างด้วยน้ำเปล่าคือมาล้างให้สะอาดเลย
แล้วทำความสะอาดอีกครั้งด้วยแปลงนะคะ
จากนั้นก็จะนำกระดูกที่ได้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเก็บเอาไว้ที่มูลนิธิ

ส่วนช่วงกลางคืน

จะมีการนิมนต์พระมาสวดพระอภิษฐรรม
พร้อมกับเวียนทูบเสริมมงคลเสริมสิริมงคล
และอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับผู้ตาย
ซึ่งงานนี้เขาว่ากันว่าได้บุญกุศลใหญ่มาก
จริงถ้าหากมีโอกาสเนี่ยไปร่วมทำพิธีได้นะ

ไม่กล้าไปอันนี้เขาน้องใบภู
น่ารักมากเนี่ยน้องตามไปเห็นไหมคะ
มากับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้าคุณอาเห็นไหม

คุณอาจจะไม่ต้องเป็นคนไปขุดไปอะไรก็ได้ถ้าเรา

ใช่แค่ไปร่วมในพิธีเหมือนกันแต่ว่าอย่างสำคัญเลยสิ่งสำคัญคือต้องเป็นคนที่อะไรจิตใจอะไร
แล้วผมไปได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวไม้ก็จะไปหยุดที่คุณนะนะนะ เจอแล้วเจอแล้ว เป็นไรเป็นไร เจอแล้ว
เจออะไรคะ เจอสิ่งอัปมงคลค่ะ อันนี้เป็นปากกาเสี่ยงทาย มันขึ้นมาเอง
คุณชนะดิฉันไม่รู้เรื่องนะ มันเป็นแบบมันมันเป็นเรื่องลี้ลับไม่เข้าใจหรอกคุณชนะ เออ ขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยอะ มัน
ไม่ใช่เรื่องลี้ลับหรอกแต่มันเป็นความใน